วันนี้เรามีเรื่องให้คุณผู้ชมนั้นหูผึ่งตาโตกันแน่นอนค่ะ
เพราะว่ามันมีข่าวลือมาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ข่าวลือสนั่นโซเชียลเลยนะคะว่า
คู่รักซุปตาร่วมช่องแถวพระรามสี่เขานี่นะคะ

คู่รักคู่ไหนช่วยกันนึกหน่อยคุณผู้ชมค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
คือข่าวลือเนี่ยมันลอยมาจากฝั่งพระรามสี่ถูกไหม
เมาส์มอยกันว่าเออคู่รักนักแสดงของช่องเนี่ย

ข่าวดีที่ว่าจะเป็นอะไรคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าไม่ใช่งานวิวา
ว่ากันว่าเตรียมจะจัดงานกันแล้วด้วย
นับนิ้วให้เลยพี่แจ๊คไม่เกินสามเดือนนี้คุณผู้ชม

ใบ้ให้ว่าเป็นแก๊งเพื่อนของหมากคิมนี่แหละ

แล้วพอบอกว่าเอ๊ะเป็นแก๊งเพื่อนของหมากของคิม
ทุกสายตาก็พุ่งไปนี่เลยค่ะ
โฟกัสณเดชน์ยายาเหรอเฮ้ย

เอาจริงคู่นี้เขาก็รักกันมาเกินสิบปีแล้วนะ

ณเดชน์ยายาเนี่ยแฟนคลับเขาเชียร์มาตลอดว่า

เมื่อวานนี้ให้พี่สาวสุดสวยของเราเคลียร์หน่อยพี่แจ๊กกะรีน
โทรหาพี่อาผู้จัดการส่วนตัวณเดชน์นะคะ

ณเดชน์เขาไปสร้างเรือนหอหกสิบล้านเนี่ย

ว่าเป็นบ้านที่สร้างไว้อยู่เฉยสิบห้าล้าน

ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ณเดชน์ยายาร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม
แต่เพื่อความมั่นใจหรือว่ามันจะวนกลับมาที่หมากคิม

เขาไปเที่ยวทะเลใต้ด้วยกัน ครบรอบแปดปี

ผู้จัดการยืนยันบอกไม่ใช่คิม
เพราะเขามีงานละครทั้งคู่ทั้งหมากคิมเนี่ยยาวเหยียดเลย

ก็คือแบบไม่ได้แพลนอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะ
แล้วหลายคนสงสัยมันแวดวงที่เป็นแบบดาราดังนางเอกพระเอก

เพราะว่าเขาก็คบกับคุณภูผามาเก้าปีแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าตาเต้ยนะคะน้องเต้ยนะคะที่เป็นผู้ประกาศข่าวผู้สื่อข่าว
ที่ให้ข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามันวนเวียนอยู่กับวิกน้อยสีนี่แหละ
ปรากฏนะคะดิฉันก็ถามมิ้นท์ชะลิดาเลยล่ะค่ะ

ตอนแรกหาไลน์มิ้นไม่เจอถามผู้จัดการก่อนนะคะพี่การ
พี่กันก็บอกไม่ใช่นะอารีเช็คกันไปมาสามรอบ
มิ้นบอกพี่แจ๊คไม่ใช่หนู

มิ้นเธอสับขาหลอกฉันหรือเปล่า

ใช่มิ้นก็บอกไม่ใช่พี่ยังไม่ใช่หนู

ซึ่งประเด็นนี้มันร้อนจริงคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ในรายการ
ข่าวใส่ไข่แองจี้ค่ะ

ปรากฏว่านะคะคุณเต้ย

ใช่แต่ว่าจะเป็นใครลองไปฟังคลิปจากรายการดูค่ะ
โทรหาพี่เต้ย
ก่อนนางทำกับงานกับแป๊ะกับเต้ยนะเมื่อก่อนเนี้ย คุณโทรถามเลยเหรอคะ

กลัวเขาเปลี่ยนวันขึ้นมาเดี๋ยวเขาข่าวรั่วทำไม

ถ้าเหตุการณ์มันไม่ปกติดีก็อาจจะต้องเลื่อน

บอกด้วยว่าตอนนี้ออนแอร์อยู่นะบอกด้วยนะ

อยู่ในช่องทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเผื่อเขาเลื่อนขึ้นมาเดี๋ยวจะ

พี่หนุ่มว่าอยู่ในช่องทั้งคู่หรือเปล่า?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

ถ้าเป็นนางเอกดังฝ่ายนางเอกใช่ไหม

คุณผู้ชมต้องแบบว่าทบทวนก่อนนะ

ก็บอกว่าไม่ใช่ แต้วยังไงอันนี้ก็สงสัยเหมือนกัน ใช่ เออ
แต่ว่าฉันก็ถามแล้วนะเพียงถามอีกนะคะถึงด้วย
เพราะว่าก็มาถกเถียงกันใหญ่คุณผู้ชมตลอดทั้งวัน
อย่างนี้ละกันในในส่วนขวัญเองอาจจะเป็นแต้วหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าหลายโควิดช่วงที่ผ่านมาแต้วเอง
ก็มาแบบอยู่หน้า บ้านให้ กำลังใจกัน ตลอด แต้วกับ คุณนาย ใช่ ไหม อืม ค่ะ ดิฉันชอบเหตุการณ์นี้มากเลยเพราะมัน คือการร่วมด้วยช่วยกัน ของนัก ข่าวทุกๆช่อง ช่วยกันหาคำตอบ เออ ใช่ มัน มีความลุ้นอย่างเงี้ย ใช่ เออเอาเป็นว่าคุณ ผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตามแต่หมากคิมณเดชน์ยาย่ามิ้นท์ชลีดากับภูผาหรือว่าใครก็ตามแต่เป็นข่าวดีนะคะเออ คือเป็นข่าวดีที่เราอยากให้เกิดขึ้นเนาะ
เดือนเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าคู่นั้นจะคือใคร

รอให้ชัวร์แล้วเดี๋ยวให้คุณแจ๊กกะรีนมาคอนเฟิร์มอีกทีหนึ่ง